ส่วนเรื่องการเมืองในบ้านเรากลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่จะพลิกเกมคือกลุ่มสามมิตร
ตอนแรกไม่ยอมปลีกปากว่าคนกลุ่มนี้เขาจะไปอยู่พักไหน
แต่ล่าสุดยอมปริปากแล้วเขาใช้สูตรแบบนี้กระจายคนในกลุ่มไปอยู่ทุกพัก
การใช้กลยุทธ์แบบนี้มันจะเป็นตัวแปรสำคัญอย่างไร
และกลุ่มนี้เขาจะได้อะไรติดตามจากรายงานครับ ผมเข้าใจว่ามันก็เหมือนครอบครัวใหญ่อะนะ เรามีลูกมีหลานเนี่ยมันก็ต้องออกเรือนกันอะนะถ้าเราออกเรือนไป นะไปเติบ
ใหญ่ ไปเป็นเถ้าแก่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้มันก็ดีนะครับ ในที่สุดก็ปริปากออกมาเสียที

ไม่บอกว่าจะขยับไปทางไหนตามกลยุทธ์สไตล์สามมิตรที่เลือกจะอยู่กับผู้ชนะเท่านั้น
แม้แก่นำกลุ่มอย่างนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
จะมั่นใจถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลแน่
แต่เลือกที่จะกระจายความเสี่ยงพ่องถ่ายขุมกำลังไปอยู่ตามพักต่างๆ
ตามสูตรผสมของนายสมศักดิ์และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพักพลังประชามรัฐ
เสียเฮ้งนายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตัดสินใจแล้วว่าไปอยู่กับลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยให้เหตุผลว่าเพราะชื่นชอบในความตั้งใจจริงในการทำงานของนายกรัฐมนตรี ณ ปัจจุบันนี้น
นะณปัจจุบันนี้น่าจะก็เป็นไปตามที่ท่านศักดิ์ว่าแหละครับนะครับเพราะการเมือง
เนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีความคิดหรือความไม่นั้นเพราะว่าผมก็ได้ทำงานกับท่านนายกอย่างที่บอกผมทำงานกับท่านนายกมาเนี่ยผม มีความสุขแล้วก็ได้เห็นการทำงานเนี่ยคือคือท่านอาจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ท่านก็มีความจริงใจผมตัดสินใจแล้วนะ
ไม่มีผมไม่มีการดิวเรื่องอะไร

ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานการเมืองมาเนี่ยนะครับ
ถ้าในอดีตตั้งแต่ผมกล้าพูดได้กับทุกท่าน

ผมไม่เคยดิวการเมืองเรื่องผลประโยชน์
แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตการเมืองของผม
ส่วนสอสอที่อยู่ในปีกของกลุ่มสามมิตร

ก็ให้แยกย้ายหรือไปฝากเลี้ยงกับพักเพื่อไทย

หมายคือไปสร้างขุมกำลังให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจ
หรือได้เป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
เพราะการแบ่งเซลล์สมาชิกแบบนี้จะเปิดโอกาสให้ได้รัฐมนตรีในโคต้ามากขึ้น

หากผลการเลือกตั้งออกมาว่าพักพลังประชามรัฐภูมิใจไทย
และพักรวมไทยสร้างชาติจับมือเป็นรัฐบาล
คนของกลุ่มสามมิตรจึงมีโอกาสสูงที่จะได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรี
โคต้าของแต่ละพักหากมีการทำข้อตกลงกันเอาไว้ก่อน
การวางกลยุทธ์ทางการเมืองเช่นนี้ของกลุ่มสามมิตรต้องเรียกว่าเหนือชั้น
เพราะไม่ว่าไพ่จะออกมาหน้าไหนคนแทงอย่างกลุ่มสามิตรก็ได้ประโยชน์ทั้งสิ้น
ขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือจะน้อยเท่านั้น
ภาษาชาวบ้านเรียกว่ากินทั้งขึ้นทั้งร่อง